ตามต่อนะคะสำหรับกรณีที่เพื่อนบ้านนะคะติดยาเป็นธาตุยาแล้วก็เมายานั่งนั่งอยู่
ได้ยินคนด่า มันทนไม่ได้แล้วถือลูกซองยาวออกไปเลยนะ
ไปเดินตามหาว่าใครด่าไปเจอเพื่อนบ้านสองคนเป็นคุณป้าแกอายุหกสิบกับห้าสิบกลางๆแล้ว
แต่ลั่นไกลไปเข้าหัวเขาสองคนเสียชีวิตนะคะ
สุดท้ายต้องให้พ่อเนี่ยมาเกลี้ยกล่อมไปมอบตัวค่ะ
มึงติดคุกมึงมีมือออกด้วยลูก

ตอนแรกพ่อก็เกลี้ยกล่อมดีๆนั่นแหละเออมัน

แม็กซ์ตอนแรกเรียกลูกตอนหลังเรียกมึง
มึงได้ยินไหมอย่าให้กูโมโหนะ

แม็กซ์หรือสงัดคำไหลวัยสามสิบหกปีค่ะ

พ่อต้องมาเกลี้ยกล่อมให้ออกมามอบตัวนะคะ

แม็กซ์ยอมเดินออกมาจากกระท่อมค่ะ
เดินชูมือมาแต่ไกลเลยนะคะ

ผมยอมแล้วครับคุณตำรวจ

ยกมือสองข้างขึ้นมาให้ตำรวจเห็นชัดไปเลยว่าไม่มีอาวุธ
ก่อนที่จะมานอนฟุบให้ตำรวจจับ
เพราะตอนก่อเหตุแม็กซ์เล่นใช้ลูกซองยาวเลยอะ

ยินว่าเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามแอบด่า
แต่ได้ยินไม่ชัดว่าด่าว่าอะไรยังไง
ก็เลยไปคว้าปืนลูกซองยาวออกจากบ้านไปบ้านหลังเกิดเหตุ

พอเห็นเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็คือป้าทองยุ่นวัยหกสิบหกปี
กับป้าภัยบูลวัยห้าสิบเก้าปี
เขานั่งอยู่ข้างกันดูทีวีอยู่

แล้วกระสุนเป็นกระสุนลูกปลายนะคะ
เข้าศีรษะทั้งคู่เสียชีวิตบ่ายเมื่อวานนี้
เราส่งพิติคุณกิติศักดิ์นะคะลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
ที่ตำบลบ่อรังอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันเตรียมงานศพอยู่นะคะ
ซึ่งบ้านของแม็กซ์กับบ้านผู้ตายเนี่ยอยู่ห่างกันแค่ถนนคอนกรีตกั้นแค่นั้นเอง
ครับ คุยกับยายสร้อยค่ะยายสร้อยแกอายุแปดสิบสี่ปีแล้ว
ต้องมานั่งจัดงานศพให้ลูกของตัวเองทั้งสองคนค่ะ
ยายสร้อยบอกวันนั้นน่ะยายก็นอนอยู่ตรงนั้นด้วย
ช่วงบ่ายมานั่งดูทีวีกันที่ชั้นล่างของบ้าน
ลูกแม่เนี่ยนั่งอยู่สองคนใกล้กันแม่นอนห่างออกมา
ดูทีวีอยู่เพลินได้ยินเสียงดังปั้ง

ได้ยินเสียงภัยบูลก็คือลูกสาวอีกคนนึงบอกแม่หนี
แล้วแม็กซ์อ้อมไปข้างบ้านยิงกลับมาอีกปั้ง
กระสุนก็โดนภัยบูลล้มลงไปตามกัน
แม่บอกแม่เห็นสภาพลูกทั้งสองเลือดไหลนองพื้น
แม่ทำอะไรไม่ถูกคุณรู้ไหมเขาทำยังไง

เขาวิ่งไปหยิบถุงพลาสติกมาค่ะ
แล้วเอามือโกยเลือดลูกใส่ถุง
แล้ววิ่งออกไปหาเพื่อนบ้านขอความช่วยเหลือ
แต่กระสุนลูกปลายมันเข้าศีรษะลูกแม่ทั้งสองคนเลยอะค่ะ
ตอนแรกยายบอกไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นคนยิง
มารู้ทีหลังก็คือแม็กซ์ก็เสียใจมากเลย

ท่าน ค่ะ

ก่อนที่เขาจะยิงเขาพูดอะไรไหมแม่จ๋า
ไม่รู้ไม่พูดไม่ยินเสียงอะไร
อะไรหมาก็ไม่มีเห่า หมาก็ไม่มี

ปั้งมาแต่ทั้งนี้ละก่อน

ทิ้งกอบได้สามกอบเท่านั้นล่ะ

กรอบ ละกรอบ

กูสิเดินออกไปก่อน

พี่ติไม่ได้คุยกับแค่ฝั่งบ้านคนตายนะคะไปบ้านแม็กซ์ด้วยค่ะ
ก็เจอพ่อพ่อของแม็กซ์ที่เมื่อกี้นี้เห็นเกลี้ยกล่อมแม่บอกอย่าให้กูมีโมโหนะนั่นน่ะ
พ่อบอกว่า แม็กซ์ลูกพ่อเนี่ยเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด
ชื่อจริงของแม็กซ์ถึงได้ชื่อสงัดไง เงียบสงัด อ๋อ
เป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดอ๋อก็คือตั้งชื่อลูกหลังหลังคลอดหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ
เมื่อก่อนลูกพ่อมันเป็นคนดีนะขยันเลยแหละช่วยพ่อแม่ทำงาน
แต่สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันกลายเป็นธาตุยาไป
มันติดยาบ้าหนักมากแต่ก็ยังไม่เคยเห็นคลุ้มคลั่ง
วันเกิดเหตุเนี่ยพ่อเห็นแม็กซ์ถือตะข่ายดักปลาออกจากบ้านไป
งงอยู่เลยว่าไปยิงเพื่อนบ้านตายตอนไหน
แต่พอรู้ข่าวเนี่ยพ่อนี่แหละเป็นคนพาตำรวจไปตามลูกที่กระท่อมปลายนา
เพราะรู้ว่าลูกชอบไปอยู่ที่นั่นจนถูกจับได้
จากวันนั้นที่พ่อเกลี้ยกล่อมจนตอนนี้
แม็กซ์ยังไม่พูดกับพ่อสักคำเลย
ก็ต้องตามบุญตามกรรมแล้วล่ะแม็กซ์
สิ่งที่แม็กซ์ทำไว้แม็กซ์ก็ต้องรับกรรมตามกฎหมายอะ

ผมเลยเอกใจเลยเออลูกกูทำแน่นะมั้งผมเลยพา
ก แค่นี้ครับ
คนไม่พูดมาตั้งแต่เกิดแต่ผมเลี้ยงเลย
ไม่ค่อยพูดกับใครแล้วก็ไม่
ตอนเป็นนุ่มก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสูงสิงใครแล้วพูด
จนได้ตั้งชื่อว่าสงัดเนี่ย
แม่ของแม็กซ์เองก็บอกว่าปืนที่แม็กซ์เอาไปยิงอะ

อุตส่าห์เอาปืนไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าแล้ว
แม่ก็ไม่คิดว่าแม็กซ์จะไปค้นจนเจอ
เมื่อเช้าแม่ไปเยี่ยมแม็กซ์มาที่ห้องขัง
แม่ก็ถามว่าแม็กซ์หนูไปยิงเขาทำไมลูก
แม็กซ์ก็ไม่ตอบร้องไห้อย่างเดียว
คิดว่าคงจะเริ่มส่างแล้วก็เริ่มสำนึกแล้ว
ลงพื้นที่ไปที่งานศพของผู้ตายที่วัดหนองโป่งนะคะ
ได้คุยกับลูกชายของคุณภัยบูลนะคะ
ก็เล่าทั้งน้ำตาเลยปกติแม่ไม่ได้อยู่บ้านนั้น
แต่แม่จะไปหายายกับป้าอยู่บ่อย
ส่วนที่แม็กซ์อ้างว่าถูกแม่กับป้าด่าเนี่ยผมไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้
คือแม่กับป้าคงดูทีวีแต่แม่กับป้าพูดเสียงดัง
ใช่เวลานักข่าวไปสัมภาษณ์ไปคุยเนี่ยก็ต้องไปพูดกระซิบใกล้

ยังไงก็หลอนยาคิดเป็นอื่นไปไม่ได้เลย
ตั้งแต่เกิดเรื่องมาผมยังไม่เจอแม็กซ์

เหตุการณ์นี้ไม่ว่าจะเป็นผมหรือญาติหรือใครก็ตาม

เพราะว่าไม่ใช่ความผิดเขาเขาไม่ได้ทำ
ได้คุยกับผู้ใหญ่พิพัฒน์นะคะผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ก็บอกว่าแม็กซ์มีนิสัยรักเล็กขโมยน้อย
นี่ห้าวันก่อนเห็นแม็กซ์เดินรอบหมู่บ้านทั้งคืน
หลับไม่นอนแล้วก็ไปขโมยของชาวบ้าน
ผมไปเจอผมยังถ่ายคลิปเอาไว้ได้อยู่เลย

คงหูแว่วคิดว่าคนอื่นนินทา

เบื้องต้นนะคะทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ก็มอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของผู้ตายนะคะ
ตามที่เหยื่ออาจยากรสมควรได้รับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือแม็กซ์เนี่ย
ตำรวจตัดสินใจไม่นำมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดวิเชียนบุรี
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา